คืนนี้เวลาเราน้อยหน่อยจบเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งเดี๋ยวไปกันเร็วเลยค่ะ
มาว่ากันด้วยเรื่องของผมเพื่อนโชค ครับ
ผมเพื่อนโชคเนี่ยเป็นมีมนะคะมีมก็คือเป็นคลิปภาพเป็นเสียงที่เขาล้อเลียน
ประเด็นที่เกิดขึ้นในโลกในสังคมเนี่ยนะคะแล้วก็ไปแชร์กันในโลกออนไลน์
ผมเพื่อนโชคเนี่ยมันมาจากคลิปนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองพฤษภาคมนะคะ
ตำรวจสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาตั้งด่านตรวจแล้วรถคันนี้ขับผ่าน

แต่ว่าผู้ชายที่ขับรถคันนี้บอกว่า
ผมเป็นอธิบดีผู้พิพากษาสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด
ผมเป็นเพื่อนโชคผู้กำกับโชค

แต่ตำรวจก็บอกว่าผมมีอำนาจเต็มในการตรวจสอบนะครับ
คนขับรถคันนี้ก็ยังบอกว่า

ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ก็บอกว่าไม่ได้ขอค้นรถ
ขอตรวจดูใบขับขี่ไปดูคลิปกันค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนครับ เรียกผู้กองมา

ไม่ครับคือมันเป็นขั้นตอนนะครับ

ขอดูขับขี่ครับผมไม่ได้อยากค้นรถอะไรนะ
ได้ไหม ไปได้ไหม โอเคไป นี่ก็เหมือนผมไม่เลย
นี่แหละค่ะคือคลิปนี้ตำรวจเขาถ่ายเอาไว้ขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ
แล้วเขาก็แชร์กันเอาไว้ในกลุ่มไลน์ของตำรวจ
คือที่เขาแชร์กันเขาก็แค่อยากรู้แหละ

ว่าเป็นอธิบดีศาลเป็นอธิบดีจริงหรือเปล่า
ก็เลยมีคลิปนี้หลุดออกมาในโลกออนไลน์นะคะ
โอ้โหถูกวิจารณ์หนักมากนะคะ
มีสองมุมนะคะมุมของศาลกับมุมของตำรวจนะคะ
เรื่องของสารเนี่ยก็คือเราก็ต้องตรวจสอบแหละ
ผู้ชายคนนี้เป็นอธิบดีศาลจริงหรือเปล่านะคะ
ตรวจสอบแล้วก็ใช่แล้วก็รู้ชื่อแล้ว
นายไกรรัฐวีระพัฒนาสุวรรณอธิบดีผู้พิพากษา
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปดนะคะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราได้โทรศัพท์ไปคุย
เกี่ยวกับเรื่องของคลิปนี้นะคะ
อธิบดีคนนี้ก็ให้สัมภาษณ์มา
แล้ววันนี้ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปถามอีกรอบหนึ่ง
ก็ให้สัมภาษณ์มาแต่ไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่
วันนี้กว่าจะคุยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้
นักข่าวของเราบอกว่าโทรไปครั้งแรกบอกว่าจากไทยรัฐทีวี

แต่โทรไปอีกครั้งหนึ่งท่านรับแล้วก็ตอบนะคะ
มีให้ฟังสองเสียงเลยนะคะว่าเมื่อวานนี้ที่ให้สัมภาษณ์
กับนักข่าวของเราทางโทรศัพท์ท่านตอบว่ายังไง

ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านคะหนูจากไทยรัฐทีวีนะคะ

ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จากไทยรัฐทีวีนะคะ
อ่ามีอะไร
ค่ะท่านคะหนูมีเรื่องสอบถามนิดนึงค่ะ
ว่าจากกระแสที่ออกไปเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านตอนนี้
มีเรื่องอะไรที่อยากจะชี้แจงบ้างไหมคะ
ผมไปชี้แจงทำไมเป็นเรื่องสำนักงานศาลโอเคนะ

ค่ะแล้วแล้วตอนนี้มีได้มีเอ่อทางต้นสังกัดเนี่ย
มีการติดต่อมาพูดคุยด้วยไหมคะท่าน
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านอธิบดีใช่ไหมคะ

ค่ะพอดีว่าอยากจะขอสอบถามเอ
ที่ว่ามีคลิปออกมานะคะ
อันนั้นท่านทราบเรื่อง สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็แถลงเองไม่เกี่ยวแล้วผม อ๋อ แต่ว่า
แต่ว่าคือในในคลิปเนี่ยให้ช่วยช่วยชี้แจงได้ไหมคะ

กันอะไรอย่างนี้มีไหมคะ เดี๋ยวสำนักงานตำรวจแห่งแห่งชาติก็ชี้แจงเอง
อ๋อ คุณก็ดูในคลิปคุณก็รู้ว่าคลิปมันไม่หมด
คือแสดงว่ามันมีก่อนหน้านี้ที่ที่คุยกันใช่ไหมคะท่าน อืม ครับผม

หมายถึงว่า มา ไม่ใช่เขา ก็ให้

เข้ามาขอโทษกับทางท่านแล้วใช่ไหมค

ที่เขาแชร์รูปถ่ายนั้นเขาแชร์ถามพรรคพวกว่า
เขาคิดว่าผมผู้พิพากษาปลอม

ไม่มีไม่มีผมบอกว่าผมไม่คุยกับเขา

ความเห็นไม่ตรงกันผมก็บอกผมขอคุยหัวหน้าชุด
ผมก็ตามคลิปอะไรแต่ว่าคลิปก่อนที่ว่าคุยกับเขาไม่มี
อืม

ท่านคะทางต้นสังกัดท่านได้มีการว่ายังไง

ไม่มีคุณแถลงเองก็ต้องหาข้อเท็จจริงผมก่อนเลย

ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็อาจจะต้องมีอีก

ไม่ต้องไม่ต้อง อืมโอเค

ค่ะท่านค่ะขอบคุณมากเลยนะ

ก็เมื่อวานท่านอธิบดีไกรรัฐ
คนที่อยู่ในคลิปก็ตอบยาวเลยนะคะ
ก็พยายามอธิบายว่าเรื่องมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
แต่ว่าวันนี้พอเราโทรไปคุยอีกรอบหนึ่ง
ก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าท่านตัดสายนะคะอาจจะสายหลุด
อันนี้นะคะก็คือโทรไปครั้งแรกก็สายตัดไป
ครั้งที่สองก็ตอบแค่สั้นอย่างที่ให้ฟัง

ว่าสองวันวันหนึ่งตอบยาววันนี้คือตอบแบบนิดเดียวนะคะ
เรื่องของทางศาลเนี่ยค่ะทางโฆษกศาลยุติธรรมบอกว่า
จากคลิปนี้ก็ได้มีการตรวจสอบอยู่นะคะ
ถ้ามีความผิดมีอะไรก็เดี๋ยวว่ากันไป
เรื่องของบทลงโทษเกี่ยวกับพฤติการของอธิบดีไกรรัฐคนนี้

แต่เรื่องของตำรวจอันนี้ต้องคุยกันยาว
เพราะว่าเท่าที่ฟังจากในคลิปท้ายคลิปคุณผู้ชม
อธิบดีไกรรัฐถามด้วยนะ
ถามตำรวจที่ขอตรวจใบขับขี่ด้วยนะว่าชื่ออะไร
ได้ยินไหมคะตำรวจก็ตอบว่าชื่อเอกพล

เมื่อวานนี้ทางทีมข่าวของเราได้คุยกับโชคค่ะ
ท่านผู้กำกับโชคอะค่ะผู้กำกับโชคดี
ผู้กำกับสพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ถามก่อนเลยว่ารู้จักกับอธิบดีท่านนี้หรือเปล่า
ผู้กำกับโชคบอกว่ารู้จักกันมาสองปีกว่าแล้ว
แล้วก็ถามว่าจากคลิปนี้ทางท่านภูมิกับว่ายังไง
ผู้กำกับบอกว่าได้พักงาน
ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่ในคลิป
ผู้กำกับโชคบอกว่าที่ให้พักงานเพราะว่า
ตำรวจที่มาทำงานตั้งด่านตรวจเนี่ยเหมือนกับเป็นตำรวจใหม่
มาทำงานอาจจะพูดจาไม่เหมาะสม
โดยเฉพาะคำว่าผมมีอำนาจเต็มนะครับอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วผู้กำกับโชคบอกว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ก็ควรจะมองออกใครดีใครร้ายใครควรตรวจไม่ควรตรวจ
ดังนั้นให้พักงานไว้ก่อนให้ไปอบรมก่อน
โอ้โห โอ้โห คนวิจารณ์หนักเลยนะคะ
ทีนี้พอคนวิจารณ์หนักปุ๊บ
ก็เลยบอกว่ายกเลิกคำสั่งของผู้กำกับโชคค่ะ
สั่งให้ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ที่อยู่ในคลิปกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะคะ
ก็ไม่ให้เสียขวัญกำลังใจนะคะแต่ว่าเรื่องของการทำงานของตำรวจต้องว่ากันยาวค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจรีถากูลเนธพุกณะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมคณะนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่สพทุ่งใหญ่ ก็เรียกผู้กำกับรองผู้กำกับตำรวจที่อยู่ในคลิปมาคุยกันค่ะ
เรียกพันธุ์ตำรวจเอกโชคดีรักวัฒนภงผู้กำกับนะคะรองผู้กำกับด้วยนะคะ
สารวัตรด้วยนะคะรวมถึงสิบตำรวจโทษธีรพงศ์เพชรจันทอง
สิบตำรวจรีเอกพลจุ้ยสองแก้วตำรวจจราจรที่ปฏิบัติหน้าที่ที่ขอตรวจดูใบขับขี่อะค่ะ
เรียกมาคุยเลยคุยกันอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
คุยกันเสร็จผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
เรื่องนี้ชื่นชมการทำงานของตำรวจจราจรค่ะ ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งและถูกต้อง
การที่มีคลิปเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณะอาจส่งผลกระทบต่อการทำงานของสองหน่วยงานระหว่างตำรวจกับทางศาลยุติธรรม
ซึ่งจริงแล้วเปรียบเสมือนนักมวยขึ้นชก
ก็จะมีแต่แผลแตกยับเยินกันทั้งคู่
ก็เลยขอให้การทำงานครั้งนี้เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่

มีคำสั่งให้ตำรวจจราจรทั้งสองนายพักงานก่อนนะคะ
ซึ่งก็มีคำสั่งให้กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมแล้วเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรี
ธรรมราชบอกว่าก็ให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมสร้างขวัญกำลัง
ใจด้วยทางผู้กำกับโชคก็บอกว่าที่สั่งให้พักงานก็คืออยาก
ให้ไปอบรมเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เพิ่มเติมไม่ได้
เป็นการกลั่นแกล้งผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรแต่ว่าวันนี้กลาย
เป็นว่ามีกระแสข่าวออกมาว่าผู้กำกับโชคพันธุ์ตำรวจเอกโชค
ดีถูกย้ายถูกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการจังหวัด
นครศรีธรรมราช ผู้บังคับการก็เลยบอกว่าไม่จริงนะคะยังไม่
มีคำสั่งย้ายอะไรยังทำงานที่สพทุ่งใหญ่เหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีครับ
เดี๋ยวต้องรอคำสั่ง นโยบายของของท่านผู้บัญชาการ
ว่าท่านจะมีสั่งการยังไงนะฮะ ต่อกรณีดำริของ
นายกรัฐมนตรีเมื่อวาน ครับก็ก็ทุกคนก็คิดอย่างนั้นแหละ
ว่าเหมือนกับที่ท่านท่านได้บอกนะว่าต้องให้
กำลังใจคนทำงานนะฮะก็ผมก็ได้สั่งการให้ ยกเลิก
คำสั่งของผู้กำกับไปแล้ว ก็คาดว่า คงคงจะดูว่า
ทางผู้บังคับบัญชาจะมีสั่งการยังไงมาต่อไปครับ ในส่วนการดำเนิน
ข้อหาไม่ต้องไป อันนี้เดี๋ยวต้องก็คง
จะต้องตรวจสอบกันดูก่อนนะฮะว่าว่าเรื่อง ว่าในรายละเอียด
ริงแล้วเป็นยังไง เรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจก็
ขยายผลกันยาวนะคะ เพราะว่าพลตำรวจโทพงวุฒิพงศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็สั่งให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนำตัวพันตำรวจเอกโชคดี
ผู้กำกับโชคนะคะกับทางสิบตำรวจตรีเอกพลคนที่อยู่ในคลิปที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะให้ไปพบที่กองบัญชาการตำรวจภูธร
ภาคแปดที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ไปถาม
ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งก็บอกว่าได้สั่งการให้
ทางตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชตั้งกรรมการสอบข้อที่จริงให้
รายงานผลภายในสิบสี่พฤษภาคม ส่วนตำรวจจราจรสภ.ทุ่งใหญ่
ตอนนี้ก็ทำหน้าที่ตำแหน่งเดิมทำงานเหมือนเดิมนะคะส่วน
ผู้กำกับโชคเนี่ยก็ยังไม่มีคำสั่งย้ายนะคะก็เน้นย้ำ
มาอีกทีเพราะว่าการจะย้ายเนี่ยมันต้องมีเหตุผลที่เพียงพอ
ตอนนี้ยังไม่มีเหตุผลอะไรเพียงพอที่จะย้าย เรื่องนี้ต้อง
ตรวจสอบให้รอบครอบค่ะเพราะว่ากระทบกับการทำงานของหลาย
โดยงานก็เลยยังไม่รีบสรุปอะไรนะคะก็ป้องกันไม่ให้ปัญหา
บานปลายถ้าตำรวจบกพร่องก็ต้องดูว่าบกพร่องตรงไหนอะไร
ยังไงเป็นการบกพร่องในส่วนของการกำกับดูแลของผู้
บังคับบัญชาด้วยหรือเปล่ารวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ของสิบ
ตำรวจรีเอกพลเองก็ต้องดูว่าถูกต้องหรือยังก็ต้องให้
ความเป็นธรรมกับฝ่ายปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับ

เป็นเรื่องเรื่องที่เราต้องรอบคอบนะครับกระทบหน่วยงานการทำงานหลายๆส่วน นะครับต้องให้มีความชัดเจน นะครับก็ยังไม่อยากจะสรุปอะไรด่วนสรุปอะไรเร็วเกินไปนะครับ มีปัญหาจุดไหนเราก็ลงไปแก้จุดนั้นก็ไม่อยากที่จะให้มันปัญหามันบานปลายหรือขยายวงออกไป ถ้าคน โดยในส่วนของตำรวจคนของเราถ้าบกพร่องนะครับเราก็ต้องต้องต้องชี้ประเด็นมาว่าเขาบกพร่องแบบไหน ในเรื่องการกำกับดูแลปกครอง
ชาของหัวหน้าสถานีภูมิกับ มีส่วนไหมนะครับในการปฏิบัติ
หน้าที่ตามที่เป็นข่าวของเอกพลเองก็ตามนะครับเขาปฏิบัติ
ที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะครับมีตรงไหนที่จะต้องปรับ
บกพร่องอะไรยังไงเราก็ต้องมาดูให้ชัดเจนอีกทีครับเรียน
ว่าต้องให้ความเป็นธรรมทั้งทั้งผู้ปฏิบัติงานด้วยเพื่อ
ขวัญกำลังใจของเขาครับเท่าที่ดูเบื้องต้นเขาก็
ปฏิบัติงาน ก็ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นก็ก็ คิด
ว่าน่าจะโอเคนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดก็เลย
บอกว่าการทำงานของตำรวจก็อดทนอยู่ในกรอบของกฎหมายอาจ
ไม่ได้ถูกใจประชาชนบ้างแต่ก็ขอกำลังใจหน่อยสำหรับ
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติงานนะคะก็เบื้อง
ต้นท่านก็บอกว่าก็ทำงานได้ดี ครับ ก็ในส่วนของอธิบดีผู้
พากษาสารที่เป็นคนขับรถแล้วก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจ
ใบขับขี่เนี่ยนะครับ วันนี้มีความคิดเห็นจากนายปรเมศวร์อินทร
ชุมนุมรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการ
สูงสุดนะฮะอาจารย์ประเมฆบอกว่าถ้ามีกรณีลักษณะแบบ
นี้เนี่ยเกี่ยวกับบุคลากรของทางศาลเนี่ยสำนักงานศาล
ก็จะไม่นิ่งนอนใจนะครับแต่จะมีระบบการพิจารณากันอย่าง
เงียบหลังจากนั้นก็จะแถลงออกมาเมื่อทราบผลการตัดสิน
ที่ชัดเจน ส่วนกรณีระหว่างตำรวจกับอธิบดีผู้พิพากษาศาล
นะครับอาจารย์ปรเมฆมองอย่างไรนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมฟัง
นะฮะ
คือตำรวจเขาก็มีดุลพินิจนะว่าควรจะเล่นงานควร
ถนนเนี่ย เขาก็มีอำนาจเต็มทีนี้ไปพูดตรงว่าผมมีอำนาจเต็ม

จริงก็ถ้าเราเขาเคารพกันเนี่ยเขาเรียกตรวจก็ตรวจ

ก็เกิดคอนฟลิกต์ขึ้นมาคำว่ามีอำนาจเต็ม

ฟังดูก็เหมือนกับ อืมเอาเรียกอะไรฟังดูเหมือนกับว่า
มีบารมีใช่ไหม

ตามหน้าที่ถ้าใช้คำนี้

เกิดความรู้สึกโอ้คับฟ้า
แต่นี่คนที่เป็นผู้สาวก็อาจจะไม่ค่อยชอบจะใช้คำแบบนี้นะ
ก็ว่ากันไปเพราะว่าท่านเป็นคนพิจารณาพิพากษา
การพิพากษาคนเนี่ยอำนาจมันเต็มกว่าด้วยซ้ำไปใช่ไหม
มันก็เลยเกิดเรียกอีโก้ในใจมากกว่า
ครับตำรวจก็ต้องทำงานกับศาลในการฝากขัง การผัดฟ้อง
ก็มีการเอาใจกันบ้างตามสมควรเพื่อ ผลประโยชน์โดยรวมของงาน
อันนี้ก็เข้าใจได้นะก็เข้าใจได้
แต่พอมันออกมาในทางสังคมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
คือของศาลเนี่ยถ้าเราตามข่าวของศาล
เราจะเห็นได้เรื่องที่เกิดขึ้นในกระบวนการยุติธรรม
โดยเฉพาะตัวท่านผู้พิพากษาหลายครั้งเนี่ย ผลออกมาเนี่ยค่อนข้างแรง
นะครับค่อนข้างแรงเราไปดูเถอะหลายๆเรื่อง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ว่าศาลเนี่ยเขาจะทำแบบเงียบๆที่เงียบๆนี่ไม่ใช่ว่า
อันหนึ่งก็คือ เคารพสิทธิของของของผู้กระทำนะครับ
แต่ผลของการลงโทษเนี่ยค่อนข้างรุนแรงรุนแรง
แล้วเขาอาจจะแถลงก็ต่อเมื่อผลการพิจารณาแล้วเสร็จ
ให้แยกให้แยกนิดนึงว่าว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมา
ไม่ว่าเรื่องของท่านอายการที่ผมพูดถึงนะครับ
หรือเรื่องของคนที่บอกว่าเป็นตุลาการอย่างที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ย
ผมคิดว่าให้เป็นเรื่องส่วนบุคคล
ไม่ใช่เรื่องขององค์กรนะไม่ใช่เรื่องขององค์กร
เราก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งเนี่ยมันมันเกิดกระทบได้
ตำรวจก็เคยมีผมเป็นตำรวจไปเบ่งทหารก็มีนะครับ
ทุกส่วนราชการมันจะมีมีอยู่บ้าง
แต่ว่ามันไม่ถึงกับเป็นปัญหาและอุปสรรค
ในการทำให้กระบวนการยุติธรรมเสีย
หรือทำให้การวินิจฉัยคดีเสียหาย
ก็เป็นความเห็นของอาจารย์ปรเมฆนะครับ
แต่ทีนี้ค่ะโลกออนไลน์นะคะก็มีการทำคลิปทำภาพล้อเลียนเยอะมากนะคะ
เป็นมีมออกมาเยอะมากเลยนะคะเห็นคุณภาคภูมิโพสต์อินสตาแกรมนี่
ท้ายรถน่ะติดสติ๊กเกอร์รถใครก็ไม่รู้นะแต่เห็นคุณโพสต์อะ
คือวันนี้รถคันนี้สีแดงสีเหลืองสีขาวอะไรเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ยฮะ
ต้องติดว่า อ่ารถคันนี้เพื่อนโชค เออผมเพื่อนโชคนี่ไง
ก็ไม่รู้เขาติดจริงหรือว่าเขาไปทำตัดตรงตัดต่ออะไรกันยังไงนะ
หรือบางคันจะตัดสติ๊กเกอร์กันได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
บอกว่าจะได้ไม่ถูกตรวจดูใบขับขี่ค่ะบอกเป็นเพื่อนโชคซะเลยค่ะ
นี่ไง แต่เอาไปใช้ได้จริงไม่ได้นะ
ทีนี้ค่ะมีหนังตะลุงน้องเดี่ยวนะคะก็ทำคลิปล้อเลียนด้วยนะคะ

ผิดกฎหมายต่อต่อยเป็นนายกกับผมจับผมไม่เกี่ยว ฉันไม่มีใบขับขี่แต่ฉันมาขับอยู่เพื่อ หน้าที่คือหน้าที่ วันนี้มีเพจดังอย่าง Drama Addict นะครับเขาได้ไปเอา
โฆษณานะฮะโอ้โหหลายสิบปีอะโฆษณานี้อะนะ
เป็นการรณรงค์เกี่ยวกับวินัยจราจรอืมทำให้เห็นว่าเออ
เขาก็รณรงค์กันมานานแล้วนะ แต่ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย ใช่ค่ะ
ก็ยังมีคนที่คิดว่ามันน่าจะฝ่าฝืนได้อ่าเดี๋ยวท่านลองไปดูนะฮะ

ถึงท่านจะมีตำแหน่งใหญ่โต แต่เมื่อทำผิดกฎจราจร
ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามกฎโปรดเห็นใจ
ทำผิดยอมรับผิดเพื่อรักษาภาพพจน์ที่ดีของสังคมไทย
กฎจราจรคือกฎแห่งความปลอดภัย คณะกรรมการป้องกันอุบัติภัย
นี่ มันทำให้เห็นว่า เรารณรงค์กันมานาน ค่ะ นานมาก
หลายสิบปีนะครับแต่มันก็ยังเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ใช่นะฮะ ตอนนั้นยังเป็นเสียงภาคอยู่เลยอะ